ที่เรื่องราวน่าขนลุกนะคุณผู้ชมพี่อ้อมใจบันเทิงไทยรัฐของเรา
เล่าให้ฟังว่าวันก่อนเนี่ยไปเจอนักร้องลูกทุ่งสาวคุณเบลนิพาดาคุณผู้ชม
แล้วคุณเบลเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยนะโดนทำคุณใส่ใส่จ้า
เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะถ้าเกิดว่าโดนทำคุณสัยใส่แสดงว่ามันมีคนที่ไม่หวังดีกับเราไง
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเมื่อวันก่อนเนี่ยน้องเบลเขาเดินทางมาโปรโมทเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า
สองปีแพ้สองนาทีแค่ ชื่อเพลงก็แหมปังแล้วนะคุณผู้ชม แล้วน้องเนี่ยก็เล่าให้พี่อ้อมบันเทิงไทยรัฐฟังว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วตัวเองเนี่ยเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่บุรีรัมย์ เออค่ะ
ไฮทัชขอจับมืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันมี เอฟ ซี ที่เป็นผู้หญิงผู้ชายคู่นึง

คือเขาสังเกตนะน้องเนี่ยสังเกตว่าที่นิ้วของทั้งสองคนเนี่ยมีสีแดงติดอยู่ที่นิ้วด้วย
แล้วพอมาจับมือของน้องไอ้สีแดงเนี่ยมันก็ติดมาที่มือของน้องด้วย
พอร้องเพลงเสร็จน้องก็เลยปรีเข้าไปถามพี่ทีมงานหลังเวทีเลย
เขาก็เลยรีบเอากำไรตะกุดมาให้ใส่ถือเป็นการแก้เคล็ดไง
น้องบอกว่าโหยอมรับเลยว่าตอนนั้นตกใจด้วยกังวลด้วย
แต่ยังโชคดีนะที่เขาจับข้างซ้ายซึ่งข้างซ้ายเนี่ยน้องเนี่ยใส่แหวนหางช้างไว้พอดี
มันมีความเชื่อว่ากันของเข้า
ใช่แหวนหางช้างเนี่ยเขาบอกว่าช่วยป้องกันคุณสงคุณสัยที่ใครจะทำใส่เข้าตัวเรา
คือลักษณะหางช้างเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเวลาเดินมันจะเป็นแบบว่าปัดไป ปัดมาปัดไปปัดมา เหมือนแบบว่าปัดแบบใช่ อะไรแบบนี้
ความโชคไม่ดีออกไป ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องเบลเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นสักนิดนึงค่ะ
เวลาที่คนเขาขอจับมือเขาจะจับแบบธรรมดาแต่ว่าทำไมเอ๊ะทำไมว่าเขาต้องจับแบบป้าย
เราก็สังเกตว่ามันมีอะไรแดงกำติดมานะ
หนูเจอแบบนี้มันคืออะไรแล้วพี่เขาก็เลยเอาตะกรุดมาให้ใส่
หนูก็เลยแบบเออมันก็แบบเป็นเรื่องแปลก

เขาบอกว่าแหวนหางช้างเนี่ยจะป้องกันแบบ
แต่ถ้าไม่ใช่ก็แบบขอโทษที่เราแอบมโนไปเอง

สำมาทางไหนสำไปทางนั้น
สัมมากับอะไรให้สัมไปกับอันนั้นค่ะ
แบบว่าท่องอยู่เพราะว่ามันมีเรื่องแบบเล่าอย่างนี้จริงๆ โอ้ เหรอ เคยโดนบ้างไหมพี่แจ๊ค ไม่เคยเพราะว่าน่าจะของแรงมากกว่าของเออ

มาทางไหนให้ไปทางนั้น ทางนี้แหละ